ตลอดทั้งสัปดาห์นี้บันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปติดตามบทสัมภาษณ์
จากสี่ผู้กำกับชื่อดังแถวหน้าของวงการภาพยนตร์ไทยนะคะ
ที่เป็นการล้อมรวมเอาหัวใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
กับหนังสั้นเพื่อจะสร้างเป็นของขวัญ
เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อน
ที่ทำให้ประชาชนคนไทยก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้ไปได้พร้อมกัน
สำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอนะคะ
หนังเรื่องนี้เอาการผจญภัยของเด็กตัวเล็กกันเนี่ย
มาเป็นเครื่องมือเหมือนเป็นกลลวง

เป็นการผจญภัยของเด็กชาย ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ
จดหมายของตัวเองไปจน จนถึงแถวๆกำแพงราชวัง
เหมือนกับส่งจดหมายไปหานายหลวงนะครับ

แล้วแล้วเนื่องในที่เรา ที่ที่เรา

มันคงเป็นเวลาที่เราควรจะ เริ่มต้นอะไรบางอย่าง
เปรียบเสมือนกับ พ่อที่เคยดูแลเรา

เราไม่ควรมานั่งรอหรือหมดหวังอะไร

ผมว่าเรามันคงเพียงพอแล้วนะ
สิ่งที่พระองค์ท่านสอนเราหรือว่าเพียงพอแล้ว

เราควรจะยืนหยัดด้วยตัวเราเอง
เราควรที่จะแข็งแรงแล้วเราควรที่จะ รักกัน
นั่นคือสิ่งที่พระองค์ท่านอยากจะเห็น
เพราะฉะนั้นหนังของผมจึงจึง
ไม่เล่าเนื้อหาอะไรแต่เล่าความรู้สึก
มันจะเป็นตัวไปไป spark

แค่รอจุดเริ่มต้น
ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นตัวเป็นจุดประกาย
ให้ทุกคนเดินต่อไปก้าวต่อ

มผัสใจไม่ว่าเมื่อไหร
จะส่งต่อไปแม้เวลา ผมรักในหลวงครับ แม่เคยเล่าให้ฟังครับ แล้วก็ เคยเห็นในทีวีด้วยครับ ว่าท่านทรงงานหนักมากเลยครับ
ถ้าคุณมีหัวใจที่รักในหลวงอยู่แล้วเนี่ย
คุณได้ความรู้สึกแน่ในตอนจบ
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าคนไทยทั้งประเทศจะต้องอิ่มอกอิ่มใจ

แล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดัน

สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือการแปรเปลี่ยนความโศกเศร้าเสียใจ
กลายมาเป็นพลังสร้างสรรค์สิ่งต่างให้กับสังคมนะคะ

ว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราในรูปแบบไหน
ที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตนะคะ